เพราะตอนเด็กผมเขียนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่

เขารับเขียนป้ายงานศพครับ

ที่วัดประชุมโยธีพระอารามหลวงเขตเทศบาลเมืองพังงาครับทีมข่าว
ไปพบกับพี่พยุงศักดิ์เกิดควร
หรือว่าชาวบ้านเขาเรียกพี่เขาว่าผู้กองนะฮะ

คือพี่เขาอายุห้าสิบหกปีเป็นนุ่มใหญ่ที่ทำหน้าที่
เขียนป้ายกำหนดการของพิธีบำเพ็ญกุศล
รายชื่อเจ้าภาพสวดพระอภิษฐรรมนะฮะในแต่ละคืน
แล้วก็ป้ายแสดงความขอบคุณผู้ที่มาร่วมงานนะครับ
เขียนด้วยปากกาเคมีหัวตัดด้วยนะเขียนยากนะ

ด้วยการเขียนแบบไม่ต้องตีเส้นแค่ใช้บรรทัศน์
เอามีการมาร์คจุดเล็กเอาไว้เท่านั้น
พี่พยุงศักดิ์เนี่ยนะเขียนด้วยตัวอักษรไทยที่สวยงาม
วิจิตบรรจงเป็นที่เรื่องลือของใครก็ได้ที่พบเห็น
หรือว่ามางานศพแล้วก็ได้เห็นตัวหนังสือลายไทย
งดงามน่าอนุรักษ์
พยุงศักดิ์เล่าบอกว่าทำงานรับใช้ช่วยเหลือพระสงฆ์นะครับ

แล้วก็มีความชอบชอบเขียนก๊อฟ
ชอบเขียนตัวหนังสือลายไทยเนี่ย
เริ่มฝึกเขียนอักษรไทยลายเอกราชอย่างจริงจัง

นะฮะเขียนเรื่อยมาฝึกฝีมือเรื่อยมา

ใครมีงานศพมาจัดงานศพต้องต้องต้องพี่เขาอะนะครับ
การเขียนงานแต่ละครั้งพี่เขาไม่เรียกราคาด้วยนะ
แต่เจ้าภาพส่วนใหญ่ก็จะให้งานละ หนึ่งพันถึงสามพัน บาท
ก็รายได้ก็เขาบอกว่าอยู่ได้อะนะฮะ
พี่ดำรงศักดิ์บอกอยู่ได้เลยไม่ต้องเดือดร้อนไปเบียดเบียนใครส่วนใครที่สนใจอยากจะมาฝึกเขียนตัวอักษรลายไทยนะฮะน่าสนใจจริงๆนะครับพี่พยุง
บอกว่าสอนให้ฟรีนะครับแต่ขอคนสนใจจริงๆนะ มันเหมือนมันเหมือนการปั๊มการพิมพ์เลยนะโอ้โหสวยมากสวยมาก
รสรินสนใจ บ้านเกิดแม่ดิฉันด้วยจังหวัดพังงาเนี่ย นะ เออ กำลังจะถามพอดีว่าเป็น ครับผม อ่า อยากให้เห็นลายมือคุณปุ้ยจังเลย สวยสวย